นี้เรามาเปิดศึกในยกที่สามกันครับ
เห็นบอกเคยลำบากกันมากไม่มีข้าวทานต้องไปขอข้าวมาจากวัด

แล้วจะเก็บยังไงเผื่อข้าวได้มาเยอะหรือเหลือแล้วก็ข้าวเยอะ
จากนั้นแม่ก็แกะถุงข้าวแล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะ
แล้วก็เอามาทอดค่ะแล้วแม่ก็จะห่อกระดาษ

บอกกันแน่เด้งถ้าสิเทน้องทิมอย่าเฉือดนิ่ม
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ

แต่ถ้าโทรมาสิบสายแรกตอนนี้ค่ะ
ดิฉันนี่ค่ะจะเต้นให้ดูค่ะ เต้นแบบ

ทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน

จะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยก
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

กลับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

และแล้วเวลาของการพบกันแห่งเรา
ตรงนะครับหลังเคารพธงชาติแล้วทั้งสองวันครับเสาร์และอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้กับร้องได้ให้ล้านนัก
แน่นอนครับเป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงนะครับ
บทเพลงลูกทุ่งนะครับโดยบนเวทีแห่งนี้นะครับ
เราจะมีนักสู้ถึงสองท่านด้วยกันขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ส่วนผู้ที่ร้องผิดนะครับก็จะได้รับเงินทุนปลอบใจจากทางรายการของเรา
แต่ถ้าดีที่สุดเลยนะครับก็คือร้องให้ถูกต้องหมดทั้งสองท่าน
รับไปเลยครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาท
เข้าสู่ศึกยกที่สามระหว่างนักสู้สองสมัยจากมุมแดง
คุณโอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
พบกับผู้ท้าชิงน้องเพลงจากมุมน้ำเงิน
เด็กหญิงชาวมอนจากสังขระบุรีผู้มีความมานะและกระตันอยู่
นักสู้ทั้งสองจะจับมือกันไปได้ไกลขนาดไหน
มาเอาใจช่วยกันครับ
มาแบบสดใสมากสดใสวัยน่ารัก

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
คุณโอแน่นอนอยู่กับเรามานานมากเลยทีเดียวนะ
เสื้อผ้าที่ขนมาเนี่ยแทบจะหมดแล้ว

สุดที่รักที่มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าตลอดเวลา

ส่วนฝั่งของน้องเพลงนะคะก็มากันกับครอบครัวนะคะ
มากันกับคุณแม่นะคะคุณแม่ปินปินนะคะ
ฝาแฝดนะคะธิวาธิดาแล้วก็คุณครูทั้งสองท่านนะคะ

บ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
วันนี้เรายังจะไม่ถามเรายังจะไม่พูดอะไร
เราอยากให้ไฟ่กันก่อนเลยอยากให้สู้

สวีทกับสามีก่อนเลยค่ะ
เด็กหญิงชาวมอนจากอำเภอสังขระบุรี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิซาซอนค่ะ
ไม่มีนามสกุลค่ะ อายุ สิบสาม ปี
เป็นคนมอญค่ะ พักอาศัยอยู่ที่อำเภอสังขละบุรี
ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
น้องเพลงหรือเด็กหญิงมิซาซอน
มักคุเทศน้อยผู้ที่บอกกับทุกคนว่า
สะพานมอนแห่งนี้คือบ้านหลังที่สองของเธอ

มาอยู่ที่ประเทศไทยนี้ได้ประมาณสิบห้าปีแล้วค่ะ
แม่ทำอาชีพทำไม้กวาดดอกย่าขายค่ะ
แม่ก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากค่ะ
สงสารค่ะที่แม่เลี้ยงลูกคนเดียวห้าคน
วันไหนที่พวกหนูไม่มีข้าวกินนะคะ

พระท่านก็เรียกท่านโปรดท่านให้ข้าวมาแต่ละทีก็เยอะมากค่ะ
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแกะถุงข้าวแล้วก็เอาไปตากแห้ง
เวลามันแห้งแม่ก็จะเอาไปทอดกระดาษมาห่
แล้วก็ใส่ให้พวกหนูแล้วก็ไปกินที่โรงเรียนแทนข้าว ชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายคงจะไม่ติดขัดอะไรถ้าวันหนึ่ง
คร้ายไม่มาเยือนคุณแม่ของเธอ ค่ะเมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมนะคะ
แม่ก็เกิดอาการป่วยขึ้นมาค่ะ
เป็นแผลที่มือที่ขาแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะ
มันลอบออกมาผิวหนังนี่คือแบบลอบออกมาหมดเลยค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนแม่จะไม่อยู่แล้วเหมือนแม่จะไปเลยค่ะ
จากครอบครัวพวกหนูก็ลำบากอยู่แล้วมันก็
ทำให้ยิ่งลำบากมากขึ้นด้วยค่ะ
ตอนนั้นแม่ก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาล

ส่วนพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กก็ไปบวชให้แม่เลยค่ะ
เพื่อที่จะทำบุญให้แม่ค่ะ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนครอบครัวกระจัดกระจายกัน
เหมือนไม่ได้เจอกันก็คิดถึงค่ะ
อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า
จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
คือนอกจากน้องเพลงจะเป็นไกด์นะ

เห็นคุณแม่ทำอาชีพอะไรคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ

ทำไม้กวาด ทำขายเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่าแรงมันเป็นยังไงคะคุณแม่
ขายอันละเท่าไหร่อะคะไม้กวาดอะค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมอันหนึ่งเนี่ยผูกอันนึงเนี่ยค่ะ
ก็ประมาณเจ็ดนาทีแปดนาทีนี่แหละค่ะ

อาชีพเห็นบอกตอนหลังขายไม่ดีเลยใช่ไหมใช่ค่ะ
แล้วก็ประจวบเหมาะกับคุณแม่ล้มป่วยด้วยเพลงก็เลย
บางทีเห็นบอกเคยลำบากกันมากไม่มีข้าวทานต้องไปขอข้าวมาจากวัด
ใช่ค่ะ บ่อยค่ะเป็นปีเลยค่ะ บ่อยไหมคะ
ที่บ้านไม่มีที่เก็บมีมีตู้เย็นมีอะไรไหม แล้วจะเก็บ ไม่มีค่ะ
ยังไงเผื่อข้าวได้มาเยอะหรือเหลือแล้ว ก็ข้าวเยอะจากนั้นแม่ก็แกะถุงข้าว
แล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะเอาไปตากกับแดดให้แห้งจากนั้นก็รอให้มันแห้ง
แล้วก็เอามาทอดค่ะแล้วแม่ก็จะห่อกระดาษแล้วก็ให้เอาไปกินที่โรงเรียน
ในภาพชีวิตนะนะเอามาทอดอีกทีหนึ่ง รสชาติเป็นยังไงคะ
แล้วก็มันจะหวานแล้วก็กรอบค่ะ มันก็จะเหมือนขนมกรอบกรอบ
กรุบอย่างเงี้ยใช่ค่ะอร่อยไหมคะอร่อยค่ะสมมุติวันนี้ได้ตังค์ละ
โอเคตามเป้าที่เราตั้งใจหมายไว้
อยากซื้อขนมอะไรกินกันสามคนพี่น้อง
ก็จะเป็นแบบพวกลูกอมอย่างนี้ค่ะ

ตอนที่เราคุยกับน้องเพลงนะคะสังเกตไหมคุณผู้ชม
ของบางอย่างอาจจะไม่เคยทานเลยก็จริงแต่ว่า

ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรกับสิ่งที่ไม่ได้มา
สิ่งที่อยากได้คือทุนการศึกษา
แล้วก็ค่ายาของแม่

แล้วก็ห่วงพี่ชายกับน้องคนเล็ก
ซึ่งเรื่องขนมเวลาเราคุยกับเด็กแน่นอน
เด็กหลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความอยากในความขนม
แต่บ้านนี้ความอยากในความขนมน้อยมาก
เขากลับมีความสุขในการทานข้าวทอดที่เหลือ
จากจากข้าวที่ไปขอจากทางวัดมา

แต่ใบหน้าของเด็กบ้านนี้ไม่ได้ทุกข์เลยนะคะ
นี่คือความสุขที่เขามีและพึงใจอยู่แล้ว

เพลง รัก คุณแม่มากแค่ไหน
รักมากค่ะรักเท่าชีวิตเลยค่ะ
เพราะว่า ตั้งแต่หนูเกิดมานี้
แม่เป็นกำลังใจให้หนูมากที่สุดแล้วค่ะ
คุณครูค่ะถามคุณครูดีกว่า

การอยากกินขนมมันก็มีนะคุณครูเนอะ
แต่เด็กบ้านนี้คือถามอยากกินขนมอะไร
เขาไม่ซีเรียสเลยเขาน่ารักมาก
ใช่ครับเขาเวลาเขามาโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
บางทีเขาไม่มีเงินมาหรือว่าอะไรอย่างนี้

แต่พอให้เขาก็จะขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะชิ้นเดียวพอแล้วอะไรอย่างนี้
อยากให้คุณครูพูดให้กำลังใจน้องเพลงหน่อยค่ะ
สิ่งที่เพลงมายืนอยู่ตรงนี้เนาะ

กำลังใจเนี่ยครูว่าตอนนี้เพื่อน

ผอครูที่โรงเรียนทุกคนก็เชียร์เรา
มีคุณแม่มีครูที่ปรึกษา
ขอให้เพลงทำให้เต็มที่
ได้ใจก็พอครับไม่ต้องได้ล้าน

คุณครูเนี่ยอวยพรเป็นหมอลำ

เพลงเด้อเพลงสู่เด้อลูกเอ้ย
กลับเดี๋ยวพาไปกินลูกอมจุบจุ
ขอบคุณครับ
ถามเพลงหน่อยคุณครูเขาสอนอะไรอ่ะเพลง
อย่าบอกว่าสอนขับร้องนะ

จริงแล้วคุณครูไม่ได้ร้องเพลงเพี้ยนหรอก

เพลงพอได้หรือพอได้แล้ว
มีเพลงอะไรที่คุณครูแบบถนัดไหมคะเพลงถนัด

ผมก็ชอบเดินสายประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ก็

แพ้ตลอดในวงเล็บปิดเราไม่ต้องเล่า

นวลเจ้าพี่

เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเกิดร้องดีกว่านี้เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นแทน
ขอบคุณค่ะ เออน่ารัก นะครับ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของน้องเพลง

ไทน์ความ

งั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยเพลงนี้เพลงน่าจะร้องได้

แต่ก็ต้องระวังนะ ค่ะ

ตัวช่วยครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้อีกแล้วครับ
ไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลยแสดงว่ามั่นใจมากเพราะฉะนั้น

ค่ะขอบคุณค่ะ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ
ขอบคุณครับ

แปลว่าหยังน้ออ้าย
กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง
บ่จบบ่หายแต่อ้ายเหินห่าง
คือเป็นหลายต่างแท้น้อ
กะจักแม่นยุ่นกะจักแม่นหยังอิหยังแหน่
แต่บ่แคร์กันคือเก่าเลยน้อ
คิดหลายอยู่เดะรู้บ่
จากอ้ายเป็นอิหยัง
บอกกันแน่เด้งถ้าสิเทน้องทิม

อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้
ฆ่าช่างทาง
ฮักแท้เดเดอ้าย
ฝากดวงใจกับอ้ายนานนาน
เพราะเชื่อเพราะหวังกับคำฮักกัน
ผู้ใดมาปั่นบ่แข็ง
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือ
ดีดี แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
ช่วยบอกให้น้องรู้แหน่ สถานะน้องคืออิหยัง
บอกกันแน่เด้งถ้าสิแท้น้องทิมอย่าเฉือดนิ่ม
อย่าทิ้มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
หาทางสิเทน้อง
ถอยจากใจ มีมองไม่ค่อยคอ
สิเทน้องให้บอกแน่
บอกกันแน่เด้งถ้าสิแท้น้องทิมอย่าเฉือดนิ่มๆ
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
สิแท้น้องให้บอกแน

เท่น้องให้บอกแน่นะครับ

ขนาดอากาศเย็นนะในห้องส่งเรานี่ใส่เสื้อหนาวด้วย

ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยกที่สามน้องเพลงร้องเป็นคนแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องรอให้พี่โอเขาร้องให้เสร็จก่อนถึงจะเฉลยกัน เชิญเลยครับ งั้นเชิญพี่โอเลยค่ะมา เจอเพลงสำเนียงอีสานเข้าไปทำเอาน้องเพลงสาวน้อยชาวมอญถึงกับเหงื่อตกจะไหวหรือไม่ต้องมาติดตาม
ลกันช่วงหน้าเรามาฟังเสียงของคุณโอกันก่อนครับ ร้องได้ให้ล้าน โอ พยาบาลสาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน

คุณพี่โอบ้างอย่างที่เราทราบกันดีคุณพี่โอเป็น

อยู่ที่ระยองระยองนะครับ
เห็นบอก นอกจาก เป็นตำแหน่งพยาบาลแล้วมีหน้าที่อื่นด้วยทำอะไรอยู่คะ ยี่สิบห้าปี
ถ้านอกจากอาชีพพยาบาลนะคะก็คือถ้าสมมติมีงานร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไปเป็นนักร้องบ้างมีเป็นพิธีกรบ้าง
แล้วก็จะมีถ้าสมมุติว่ามีแขกของเรือนจำมาอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเราก็จะไปเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นผู้พูดตรงนั้น
เห็นบอกว่าเก่งแบบว่าก็มีทักษะทางด้านนี้ด้วย
จากพรีเซนต์กรมราชธรรมแล้วนะคะก็ยังสามารถพรีเซนต์อื่นได้ด้วย
ถ้าวันนี้เรามีของมาให้พรีเซนต์ก็สามารถทำได้

คล้ายแบบไลฟ์ไลฟ์สดขายของ
มีสินค้ามาให้คุณโอลองพรีเซนต์ดูฮะ
อ่ามา

อยากจะบอกว่าเป็นอะไรอะไรดีอะไรยังไงลอง

อ่าอันนี้ต้องเป็นโซนไหนคะ?
เพราะว่าโซนอีสานหรือว่าโซนภาคกลาง

สิมาขายผ้าค่ะ เป็นผ้าคลุมอันสวยงามเลยค่ะ เห็นบ่คะลายนี่ค่ะ
เป็นลายเอียงคะประโยชน์หลายอย่างค่ะทั้งคุ้มเสือได้น้ำเพชรเสือเฮ็ดเป็นผ้า
พันคอได้สุยางนะคะ ท่านใดสนใจเด้อค่ะ สามารถกดไลค์ เอฟ ซี ตรงนี้ได้เลยนะ

จากราคายี่สิบกลายเป็นสองพันทันที การ present ค่ะ ภาคอีสานแล้วได้ภาคอะไรอีก
ส่วนมากก็จะเป็นอ่าพูดภาคกลางค่ะแล้วก็เรียนแบบ
เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่างั้นเป๊กซื้ออันนี้แล้วแล้วกัน
งั้นขอสินค้าชิ้นต่อไปขอเป็นภาคกลาง นี่ฮะเป็นสินค้าที่
น้อยคนที่จะต้องขายออนไลน์
แปรงลบไวท์บอร์ด present ยังไงให้มันดูมีค่า
มีคลาสมีแบบขายได้อะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
แปรงลบกระดานไวท์บอร์ดค่ะ ถูได้ถูดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ยากเลยค่ะสำหรับชิ้นนี้ค่ะราคาไม่แพงเลยค่ะ
แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะท่านไหน
กดเลยค่ะ คุณคะ ดิฉันมั่นใจว่าตอนนี้เราได้ลูกค้าแล้ว
คุณแจ็คคะ ซี เอฟ เราไม่เอา ซี เอฟ เราไม่เอาลูกค้าหน่อยค่ะเชิญค่ะ สำหรับแบงค์นี้นะคะสำหรับคุณแจ็คนะคะ
ถ้าสนใจค่ะแปลงนี้ไม่แพงเลยค่ะร้อยเดียวเองค่ะคุณค่ะ
ร้อยเดียวเองค่ะ ถูถูไทยไทย
ไม่ยากเลยค่ะคุณคะสนใจซื้อไหมคะสนใจซื้อ เอฟ ซี ได้เลยด้านล่าง นะคะกดจริงนะฮะ
ติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งได้เลยค่ะ แต่ถ้าโทรมาสิบสายแรกตอนนี้
แต่ถ้าโทรมาสิบสายแรกตอนนี้ค่ะ ดิฉันนี่ค่ะจะเต้นให้ดูค่ะ
เต้นแบบ หรือว่าอยากจะเต้นส่วนใด ทำได้หมดเลยค่ะ เออ คุณคะตอนนี้ลูกค้าเขาบอกเฮ้ย
อันนี้ให้ถูกไปมีลูกค้าให้ราคาดีกว่านี้

สำหรับคุณครูนี่ค่ะที่หน้าตาอันหล่อเหลานี้
แล้วก็น่ารักมากนะคะ อยากจะบอกว่าคุณครูหุ่นดีมาก
ถูๆไถๆค่ะสะอาดอย่างง่ายดายเลยค่ะคุณค่ะ
ดูสิคะเปร เดี๋ยวนะคะ คุณครูก็ดูเพลินอยู่หรอก
แต่คุณหันไปดูสายตาคุณแจ็คด้วย สายตาประมาณว่า อืม อืม ค่ะ
โอเคไหมคะ โอเค โอเคค่ะ โอ้โหเก่งมากนะเรียกว่า คุณครูซื้อไหมคะ
มีสินค้าจะขายให้ทายว่าเป๊กขายอะไร

ทำไมคุณดูออก
เอาล่ะสนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอ
แล้วก็ยังมีหน้าที่คล้ายเป็นประชาสัมพันธ์ของ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทอินโทรยกที่สามของคุณโอ มาเลยครับ
อ่า กลางเก่ากลางใหม่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่
สำหรับเพลงนี้นะครับ ชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
ได้ค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เราก็มีตัวช่วยครับ
สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ตลอดทั้งการชิงล้านของคุณโอและน้องเพลงนะครับ
ยกที่สามนี้คุณโอจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้

เอาละครับ
ก็มาฟังกันอีกเพลงหนึ่งจากคุณโอนะครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ
อย่าให้ใครรู้ว่าเราพบกัน
คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ
รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่
เมื่อเธอหันหลังจากลา
ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน
แต่ไม่ให้ความสำคัญ ยกย่องออกหน้าออกตา
เป็นตุ๊กตาคลายเหงา อยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา
เมื่อเธอนึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเจ้า
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา
คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย
เก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย

ช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟน
แอบมาหาเวลาใจเช่า
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา
คบฉันออกหน้าออกตา
ให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำ
ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา
ทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย
อยากถามเธอดูสักคำ
ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา
เป็นแฟนเก็บของเธอจนตาย เป็นไงฮะคุณโอ ถูกทุกคำไหมฮะ น่าจะถูกทุกคำค่ะ เชิญน้องเพลงขึ้นมาเลยมาครับ
คุณโอแสดงความมั่นใจเต็มเปรียบว่า

แต่น้องเพลงที่เจอเพลงปราบเซียนอย่าง

นั้นเป็นฝ่ายมีอาการหวั่นใจ

ช่วงหน้ามาฟังกันครับ

แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บ
บอย่างคนเป็นน้อย อยากให้คู่นี้อยู่กับ
เรานานๆค่ะน่ารัก นะฮะเอาล่ะยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท น้องเพลงและคุณโอนะ ค่ะ

ร้องผิดครับ ต้องการเงินทุนทั้งหมดประมาณสองแสนค่ะ

แล้วก็ใช้เรื่องของดอกที่เป็นทั้งรถแล้วก็ทั้งบ้าน
สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า
จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
ยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท

ได้ครับ

ดีใจ
นักสู้ชิงล้าน ลุ้นเงินตัวโก่งเลยนะ

ร้องได้แบบนี้สะสมเงินทุนร่วมกันแล้วค่ะ

ไม่ใช้ตัวช่วยเลยโดยเฉพาะคุณโอ

งั้นเดี๋ยวส่งคุณพี่โอลงไปนั่งกับคุณสามีก่อนนะคะเชิญค่ะ อ่า สู้ๆนะ
น้องเพลงผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท
แต่ก่อนจะร้องมีคำถาม รู้จักโดนัทไหม โดนัท รู้จักค่ะ
ไม่รู้จะเป็นโดนัทเดียวกันหรือเปล่านะวันนี้เรามีโดนัทมาแจกด้วยนะคะ
อยากให้ลองกินนะคะ คุณผู้ชมครับน้องเพลงฝันว่าอยากจะลองลิ้มรสโดนัทมานานแล้วครับ
แต่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสและนี่คือครั้งแรกของน้องเพลงกับน้อง
สำหรับขนมหวานธรรมดาธรรมดาที่เรียกว่าโดนัทรสชาตินั้นจะหอมหวานเหมือนที่ฝันไว้ไหมล่ะเนี่ย
เป็นโดนัทอะเดี๋ยวเอาไปแจกข้างล่างไปแจกให้น้องๆด้วยอะให้ชม
ให้ดูก่อนนะฮะอยากให้ลองชิมก่อนคำนึงแล้วอยากให้รู้ความรู้สึกว่าเฮ้ยโดนัท
ชิมแล้วบอกว่าหนูไม่ร้องแล้วหนูขอไปกินให้หมด น้าน้าอยากให้ชิมก่อน
หยิบเลยค่ะขอบคุณค่ะอ่าลองกัดดูคำหนึ่งอ่าให้ลองชิมก่อนคำหนึ่ง
น้องไม่เคยทานเราอยากให้ทาน อธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นเหมือนแป้งค่ะ อร่อยค่ะ แล้วมันอร่อยไหมคะ อ่า
กินสิแล้วบอกด้วยว่าเป็นไง เป็นไงฮะ ชอบไหม ก็อยากให้มีความสุขนะคะ อร่อย
พี่เพลงเป็นไงมั้งอะคะทานแล้วมีความสุขไหมดูสายตาเป็นประกายมากตอนเนี้ย
ไม่มีติดคอนะร้องเพลงได้นะ ได้นะอ่าถ้าได้นะมาต่อกันเลยนะครับ ได้
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทอินโทร ยกที่สี่ของน้องเพลง มาเลยครับ
คุ้นไหมคุ้นไหม อ่าชื่อเพลงอะไรครับ คุ้นค่ะ แทงข้างหลังค่ะ
ของคุณหญิงลีเหรอคะ มันเจ็บใจแห้ง เพลงนี้ร้องยากนะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ชัวร์ใช้ตัวช่วยได้นะคะน้องเพลงค่ะค่ะนะฮะ ตัวช่วยครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายและในยกนี้น้องเพลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คิดบ่ออกสิบอกใจยังไง แง้มเบิ่งใจอ้ายคือเป็นลายต่าง
เปลี่ยนไปนอกใจนาง ที่หัวใจดวงนี้ขาดเคลิ้ง
แงมเบิ่งฟ้าเบิ่งดาวสู่ค่ำน้องยังจำสองเฮานั่งเบิ่ง
ก็ได้แต่คิดฮอดคิดถึงเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเป็นคือ

มาเจ็บใจแห้งย่อที่แทงข้างหลัง
อกหักจังจัง คือใจ สิขาด
ปาติทอง เจ็บคักขนาด
คือใส่ฟ้าฟาง
คือนิยายน้ำเน่า
คนที่แทงข้างหลัง
ก็เป็นเพื่อนเรา
เบิดคำสิเว้า
ย้อนถึงแทงข้างหลัง
จากวันนี้สิบอกใจยังไง
บ่มีอ้ายมาคอยเดินร่วมทาง
หมดไปแล้วความฝันความหวัง
ถูกแทงหลังน้ำตาพังยาว
มาเจ็บใจแห้งย้อนถึงแท้งข้างหลัง
อกหักจังจัง คือใจ สิขาด
ปาติทอง เจ็บค่ะ
ขนาน คือสายฟ้าฟาด
คือนิยายน้ำเน่า
คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนเรา
เบิดคำสิเว้า ย้อนถึงแทงข้างหลัง
จากวันนี้สิบอกใจยังไง
บ่มีอ้ายมาคอยเดินร่วมทาง

ความหวัง ถูกแทงหลัง
น้ำตาพังยาว
มาเจ็บใจแห้งย้อนถึงแทงข้างหลัง
อกหักจังจัง คือใจสิขาด
ปาติทอง เจ็บคักขนาด
คือสายฟ้าฟาด คือนิยายน้ำเน่า
คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนเรา
เบิดคำสิเว้า ย้อนถึงแทงข้างหลัง

ย้อนถึงแทงข้างหลัง

สุดยอดจริงแผงข้างหลังนะครับเพลงของคุณหญิงลีศรีจุมพล
เป็นเพลงในยกที่สี่ของน้องเพลงซึ่งคุณโอจะต้องมาร้องต่อ
แต่ว่าวันนี้แหมเวลาเราก็หมดไปแล้ว

คุณผู้ชมเหมือนกันนะครับกลับมาเชียร์กันใหม่สำหรับสองท่านนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
การแข่งขันที่สนุกสนานลุ้นกันบนเวทีแห่งนี้
นักสู้ถึงสองท่านด้วยกันนะครับ
ไทยรัฐทีวีเท่านั้นครับช่อง๓๒แห่งนี้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมที่รักค่ะถ้าเบื่อข้าวผัดกระเพรา
ตักข้าวมากินพร้อมเราทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับแล้วมาทานข้าวเย็นด้วยกันใหม่นะครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ขับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาเจ็บใจแห้งยอดที่แทงข้างหลัง น้องเพลงสาวน้อยของเราได้เป็นฝ่ายขึ้นร้องก่อนในยกที่สี่ซึ่งก็ร้องได้หนักแน่นมั่นใจเลยทีเดียว
แต่วันนี้เราขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนครั้งหน้ากลับมาเอา
ผ่านยกนี้ไปด้วยกันครับ พี่โอคะตอนนี้หนูร้องจบแล้วนะคะฝากพี่โอด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะพี่จะตั้งใจฝึกฝนเต็มที่เพื่อเงินสี่หมื่นของเรา

อันนี้มีชื่อชื่อเรียกไหมครับน้องเพลงว่าชุดอะไร

น่ารักมากเลยแนะนำตัวเป็นภาษามอน
อะพื้นถิ่นของเราเลย มาเงยระอาวอ้วนยมูมิซาซอน ยมูวอ

กะเหรี่ยงก็ออซูลาไซ

ของมอนก็มะเงยระอาวค่ะ
เวลาใส่สโลงนี่ฟิลเดียวกับสก๊อตแลนด์ไหมคุณครู

แล้วต้องจ่ายสามหมื่นต่อเดือนคุณโอเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
ถ้ามีงานร้องเพลงหนูก็จะไปร้องตามคาราโอเกะบ้าง เคยไหมคะคุณโอที่แบบว่าโอ้โห หันหน้าไปทางไหนก็ไม่สามารถหา
มาจ่ายได้จริงในเดือนนี้เคยเกิดขึ้นไหมคะ เคยค่ะบางที
ก็ต้องให้แม่ไปยืมตามสหกรณ์ตามกู้แถวบ้านนะคะที่เขามียืมมาก่อน มีคนเหงา เฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้ เป๊กเห็นคุณโอเสียงสั่นเหมือนกันนะ ถือว่าตัดสินใจขึ้นอยู่บนความเสี่ยงเหมือนกันวันนี้ ใช่ ใช่ค่ะ
เพลงและคุณโอ ร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ กด subscribe และกดกระดิ่ง
การแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้